โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมห้ามลอกเลียนแบบ

ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ตรงนะสะพายเป้อะคุณ
ปกติก็ลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าหนุ่มชาวอินเดียคนนี้เขาใช้ไหล่ลากรถ

นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือวินาทีที่วัยรุ่นชายชาวอินเดียอายุเพียง สิบแปด ปีเท่านั้นค่ะ ค่ะ
ได้โชว์ความแข็งแรงโดยการใช้พลังของกระดูกหัวไหล่เนี่ ยนะคะ What
หนีบอุปกรณ์ไม้ที่มีตะขอเกี่ยวกับเชือกแบบนี้ แบบนี้ค่ะ โอ้โห
อันนี้ คล้ายเหมือนช่วงสะบักเลยนะ
ใช่เป็น สะบักถูกค่ะ ผูกติดกับรถยนต์แล้วก็ลากรถยนต์มีน้ำหนักถึงเดี๋ยวดูนะ หลัง
เมื่อกี้นี่ หนึ่งพันเจ็ดสิบ กิโลกรัม หรือว่าตันกับ เจ็ดสิบ กิโลกรัม เยอะนะคะ
เพื่อเป็นการทำลายสถิติโลกที่เคยได้รับการบันทึกมา
ถึงแม้ว่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้จะมีคนที่เคยออกมา
โชว์แล้วก็มีการลากของหนักโดยใช้อวัยวะอื่นของร่างกาย
เช่นผมบ้างอวัยวะเพศบ้างหรืออาจจะไม่ใช้เชือกก็ตาม
แต่ก็ยังไม่เคยมีใครใช้กระดูกสะบักแบบนี้แบบนี้แบบนี้ลากรถมาก่อน ซึ่ง
รุ่นจอมพลังรายนี้นะคะก็มีการฝึกความแข็งแรงของร่างกายโดยการตื่นมาเขาทำอะไรรู้ไหมคะ
คะแบบคุณอริยาสักวันหนึ่งคุณต้องทำได้ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะคุณอริยะ คือใช้สะบักหนีบรถอย่างนี้เหรอครับ
เดี๋ยวก่อนทำไมดิฉันต้องทำแบบนั้นด้วยคะ
คือเล่นโยคะแล้วสามารถจะทำแบบนี้ได้
ใช่นะคะแล้วก็นี่เขาทำในตอนเช้า
แต่คุณอริยาเนี่ยเขาจะลบสถิตินะครับเป็นรถสิบล้อเลยนะครับ
ไม่เอา อันนั้นก็ไม่ไหวไหมคุณ
อะแล้วก็นอกจากเล่นโยคะต่อด้วยการวิ่ง ห้า กิโลเมตร อ๋อ
และเริ่มจากการฝึกลากของเล็กก่อน
ไม่ใช่มาถึงของใหญ่เลยนะเพื่อความสนุก

แล้วก็อยากทดลองสมรรถนภาพของร่างกายของตัวเองว่า

โดยเริ่มจากการลองลากรถจักรยานยนต์

แล้วก็ค่อยขยับขยายไปลากของขนาดใหญ่แบบนี้
มีน้ำหนักมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น

สามารถลากรถยนต์สองคันได้มีน้ำหนักมากถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมพร้อมกันได้
เขาเมื่อยไหมครับถ้าเกิดเขาเมื่อยผมจะเสนอแพ็คเกจนวดไทย

ขนาดนี้ฉันไม่ได้ลากอะไรขนาดเขานะยังแบบ
เป็นอุปทานอยากจะไปลากหรือว่าอยากจะไปนวด